ตามความคืบหน้ากันต่อ กรณีเด็กนักเรียนชั้นป สี่ อะค่ะ ที่เอาปืนของพ่อที่พ่อเป็นทหาร
เอาปืนออกมาจากบ้าน แล้วก็เอาไปโรงเรียนแล้วก็ปืนลั่นใส่เพื่อนที่เรียนชั้นเดียวกัน ค่ะ
ปสี่ทับสี่อะค่ะจนเพื่อนบาดเจ็บสาหัสแต่ว่าตอนนี้เพื่อนที่ถูกยิงก็อาการดีขึ้นแล้วนะคะ
แต่น้องที่ยิงเนี่ยเขาอายุยังน้อยอยู่ปสี่อายุแค่เก้าขวบกว่า
ก็คือตามกฎหมายแล้วเนี่ยเด็กที่อายุไม่เกินสิบขวบก็จะไม่ต้องรับโทษทางคดีอาญา
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องคุยกับเด็กที่ยิงแล้วก็ส่งเด็กให้กลับไปอยู่กับผู้ปกครอง
กำชับผู้ปกครองให้ดูแลให้ดีส่วนเด็กที่บาดเจ็บก็ต้องได้รับการเยียวยา
ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วผ่าตัดเรียบร้อยแล้วแต่มันมีข้อมูลเพิ่มมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
มีเด็กนักเรียนที่เรียนอยู่ห้องเดียวกันกับน้องทั้งคู่ทั้งคนยิงและคนที่ถูกยิง
เขาไปเล่าให้ผู้ปกครองฟังว่าน้องคนที่ยิงอะไม่ใช่ปืนลั่นหรอก ไม่ได้ทำปืนลั่น ไม่ได้ทำปืนลั่น
คือน้องเขาตั้งใจจะยิงเพื่อนที่ไม่ถูกกัน อีกคนนึงแต่เพื่อนคนนี้เดินหลบออกไปจากห้องก่อน อีกคนนึง
แล้วเพื่อนคนที่โดนยิงเนี่ยค่ะเหมือนกับกินขนมจากนอกห้องเสร็จแล้วเดินกลับเข้ามาในห้อง
มาขวางทางปืนพอดีแล้วกระสุนก็เข้าเต็มเต็มเลยคาดว่าเป็นแบบนี้โอ้โหแล้วถ้าเป็นแบบนี้จริงมันไม่ใช่ปืนลั่น
แล้วเราจะยังไงดีจะแก้ปัญหาเรื่องนี้กันยังไงดีเพราะว่าผู้ปกครองที่ลูกเรียนอยู่ที่นี่ทุกคนขวัญภาวะไง
โดยเฉพาะเด็กนักเรียนที่อยู่ห้องเดียวกันกับเด็กที่เป็นคนยิงกับเด็กที่ถูกยิงอะค่ะเขาบอกว่ายังไงดีกลัวไม่กล้าให้ลูกๆไปเรียนนะคะ
มาดูความคืบหน้ากันหน่อยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนสุขานารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
เด็กนักเรียนที่เอาปืนของพ่อไปเนี่ยเป็นปืนพกออโตเมติกเก้ามมค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะมีข้อมูลเพิ่มเข้ามาอย่างที่บอกนะคะว่าเป็นน้องนักเรียนที่เรียนอยู่ชั้นเดียวกันเขาออกมาเล่าให้ผู้ปกครองฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องที่ยิงอะค่ะมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างก้าวร้าว เกเร แล้วก็มีพฤติกรรมใช้ความรุนแรงแกล้งเพื่อนบ่อยอันนี้เพื่อนในห้องให้ข้อมูลกับผู้ปกครองและผู้ปกครองก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าว แล้วมีข้อมูลมาว่าผู้ปกครองของน้องที่ยิงอะค่ะ
เคยต้องไปขอโทษแทนลูกตั้งหลายครั้งเคยมีพฤติกรรมเกเร ก่อนเกิดเหตุนะคะ เอาปืนเนี่ยไปขู่เด็กชายคนนึง
ซึ่งทำท่าเหมือนจงใจจะยิงเด็กชายคนนี้ เป็นเด็กที่ไม่ถูกกับน้องที่ยิงอะค่ะ
แต่น้องเขารีบวิ่งออกไปจากห้องไงอีกคนนึงมาอีกคนนึงเข้ามาพอดี
กินขนมนอกห้องเสร็จเดินเข้ามาในห้องพอดีมาขวางทางปืน
ถูกยิงเข้าไป กระสุนเข้าราวนมด้านขวาทะลุหลังด้านซ้าย
น้องบาดเจ็บสาหัสนะคะอันนี้ตามคำให้การของเพื่อนร่วมชั้นนะคะ
ที่เขาบอกว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ใช่ปืนลั่น อันนี้คือน้องที่โดนยิงเข้าไป
ก็คือน้องนักเรียนเขายืนยันว่ามันไม่ใช่เรื่องของปืนลั่น
มันเป็นการจงใจยิงเด็กอีกคนนึงที่เขาไม่ถูกกันแต่พลาดไปถูกเพื่อนอีกคนที่ไม่รู้เรื่องด้วย
แล้วก็เชื่อว่าน้องคนที่ยิงไม่คิดหรอกว่าเพื่อนจะบาดเจ็บสาหัส
คือก็แบบคงโกรธเพื่อนไม่ถูกกันขโมยปืนมาจากพ่ออะไรแบบนี้
ความเด็กคือเชื่อว่าด้วยความเด็กก็เจอ
ไม่ได้คิด ว่าโอ้จะฆ่าเพื่อนให้ตายหรือ ว่าเอาให้เพื่อนเจ็บสาหัส จะ เออ
แต่ความเด็กแล้วก็ ปืนนี่ไง ก็เลยมองว่าจะยังไงดี ปืน
ผู้ปกครองของน้องนักเรียนที่อยู่โรงเรียนนี้นะคะ
เขามองว่าคือหนึ่งไม่อยากจะโทษเด็กเพราะว่าเด็กยังอายุน้อยมาก
อาจจะไม่มีวุฒิภาวะไม่อยากจะโทษทางโรงเรียนแบบเต็ม
เพราะว่าโรงเรียนก็มีเด็กนักเรียนเยอะอาจจะดูแลไม่ทั่วถึง
แต่สิ่งที่อยากจะโทษอยากจะพูดถึงก็คือผู้ปกครองของเด็ก เก็บปืนยังไง
ทำไมให้เด็กให้ลูกเห็นว่าปืนอยู่ตรงไหนยังไงทำไมลูกขโมยปืนออกมาได้
อันนี้เป็นอุทาหรณ์ที่ผู้ปกครองต้องระมัดระวังค่ะ
ลูกบอกว่าเขาจะจะยิงใครอีกคนหนึ่งนี่แหละมั้งแล้วก็วิ่งหนีอะ
วิ่งหนีแล้วน้องคนนี้ก็เดินออกมา เข้าทางปืนพอดีอะไรประมาณนั้นนะครับ
น้องคนก่อเหตุเขาคงคิดไม่ถึงประมาณนั้นนะครับเขาคง
ผมคิดว่าเขาคงคาดไม่ถึงขนาดนั้นอย่างที่พูดมันเริ่มจากที่บ้านนะครับ
สำคัญที่สุดนะครับเริ่มจากที่บ้านว่าเด็กขนาดนี้จะมา
คุณครูท่านจะมาคอยค้นกระเป๋าทุกวี่ทุกวันที่หน้าโรงเรียน
มันก็ นะครับมันไม่ใช่เรื่องเล็กเหมือนกันนะครับ
ทางผู้บริหารโรงเรียนนะคะก็นัดประชุมผู้ปกครองของนักเรียนชั้นป สี่
เช้าวันจันทร์ที่หกมกราคมวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ
ทางโรงเรียนบอกว่าจะชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หาวิธีป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำ
ซึ่งก็ทางผู้ปกครองของน้องนักเรียนที่เรียนอยู่ชั้นเดียวกันเนี่ยค่ะ
ก็บอกว่ามีหลายเรื่องนะที่อยากจะถามผู้ปกครองของเด็กชายที่ก่อเหตุ
ถ้าเด็กชายที่ก่อเหตุจะกลับมาเรียนหนังสือ
แล้วมาเรียนอยู่ห้องเดียวกับลูกชายเขาเนี่ย

เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะย้ายลูกเขาไปเรียนห้องอื่น
แต่ถ้าย้ายไปเรียนห้องอื่นไม่ได้ ย้ายโรงเรียนเลยดีกว่า
อันนี้ผู้ปกครองเขากังวลถึงขั้นนั้นเลยนะ
เพราะเขาบอกว่าเป็นห่วงความปลอดภัยของลูก
คือถ้าเกิดลูกต้องไปเรียนในชั้นเดียวกันห้องเดียวกันอย่างนี้
พ่อแม่ไม่ต้องทำมาหากินคือมัวแต่เป็นห่วงลูก
ค่ะเพราะไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้าง

แล้วก็ ส่วนตัวผมก็กลัวมากด้วยว่า
มันจะไม่มีความปลอดภัยเพราะพฤติกรรมแรงขึ้นเรื่อยครับผม
ก็เตรียมตัวจะไปคุยกับผู้ปกครองทางเด็กที่ก่อเหตุนะครับ

ก็ถามเขา เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา

ขึ้นนะน้องอาจจะกลัวแล้วก็เข็ดแต่ว่าผม จะไปทำมาหากินก็ไม่สบายใจครับ
ผมจำเป็นต้องย้ายให้ลูกผมย้ายต้องย้ายคนละห้อง
หรือว่าถ้าย้ายไม่ได้ผมก็คงจะย้ายโรงเรียนให้ลูกผม
ผู้ปกครองของเด็กที่ยิงก็คือต้องชี้แจงแหละว่าเกิดอะไรขึ้นเก็บปืนยังไง
ทำไมปล่อยให้ลูกเอาปืนไปแล้วเอาไปโรงเรียนได้
คือเคราะห์ดีนะคะที่น้องที่ถูกยิงเขาไม่ถึงกับชีวิต
แต่เขาต้องตัดม้ามทิ้งเลยนะด้วยวัยแค่ยังไม่ถึงสิบขวบ
เขาก็ไม่ควรต้องมาเจออะไรแบบนี้เหมือนกันนะคะ